คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราได้เล่าข่าวไปว่ามีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
มีหญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาคล้ายกับนักร้องหวายคามิกา เซ่ ครับ
มีเหตุการณ์ในลักษณะของการทะเลาวิวาสที่ผับแห่งหนึ่งที่ภูเก็ตนะคะ
บอกว่าต้องรอความจริงจากทางนักร้องสาวคนนี้ก่อน
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจแต่ถ้าหากว่าเป็นเธอจริงแล้วก็ผิดจริง
ก็จะมีบทลงโทษของทางบริษัทแน่นอน
จากกรณีที่มีเพจดังโพสต์คลิปหญิงสาวหน้าตาดีกับแฟนนุ่ม
ขณะกำลังมีปากเสียงกับกลุ่มคนที่สถานบันเทิงอำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ต
โดยอ้างว่าบุคคลในคลิปมีหน้าตาคล้ายนักร้องสาว
หวาย ปัญญริสาเทียนประสิทธิ์หรือหวายกามิกาเซ่
ที่อยู่ในอาการลักษณะของคนเมา
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่อนโลกโซเทียล
ล่าสุด นายศุภชัย นิลวรรณ กรรมการผู้อำนวยการธุรกิจเพลง

ก็ได้ออกมาชี้แจงประเด็นนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
โดยบอกว่าได้รู้ข่าวนี้ผ่านโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกัน
เบื้องต้นแจ้งทีมงานให้เรียกตัว

และชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
โดยนักร้องสาวยอมรับว่าเป็นคนในคลิปจริง
เนื่องจากเธอไปคุมงานอีเวนต์งานหนึ่ง
และเกิดมีปัญหากับกลุ่มคนบริเวณนั้น

จากตัวนักร้องสาวเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
และถ้าปรากฏว่านักร้องสาวมีความผิดจริงทำผิดจริง
ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กร
ก็จะมีบทลงโทษตามมาตรการของบริษัทต่อไปนะคะ
จริงแล้วผมได้ทราบข่าวจากสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ให้ทีมงานเนี่ยเรียกน้องหวายเข้ามาพูดคุยถึงรายละเอียดข้อเท็จจริง
ซึ่งจริงแล้วตัวผมเองยังไม่มีโอกาสได้เจอ
ซึ่งก็นัดแนะกันว่าหลังจากงานสำคัญในวันนี้
คงจะได้มีโอกาสเจอเพื่อสักถามข้อเท็จจริงกันก่อน
เพราะว่าข่าวที่ออกมานั้นเป็นข่าวทางด้านเดียวอยู่
อยากจะให้สื่อมวลชน รอฟังก่อนนะครับ

นะฮะน้องหวายก็บอกว่าสิ่งที่ออกมาเป็นข่าวนั้นคงไม่ได้จริงทุกอย่างนะครับ
ที่รู้มาคร่าวคือรู้สึกว่าวันนั้นอาจจะไป
คล้ายว่าไปเป็นทีมงานในการทำอีเวนต์
แล้วก็ออกมาเกิดการความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะครับกับคนที่อยู่แถวนั้นนะครับ
แต่ว่าน้องหวายยืนยันกับผมหนักแน่นนะฮะว่าว่าไม่ได้ดื่มนะครับ
ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นจริงอย่างที่ข่าวเขาลงนะฮะ
แล้วมันสร้างผลกระทบกับบริษัทขนาดไหน
แล้วก็เพราะว่าในฐานะที่เป็นศิลปิน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นไอดอลของวัยรุ่น

อันนี้ผมขอดูรายละเอียดก่อนนะครับ
กรณีนี้เนี่ยผมยังไม่ฟันทงนะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับ
ก็คงต้องฟังหวายซึ่งเป็นเด็กของเราก่อนครับ
ยืนยันว่าเธอไม่ได้เมาเธอไม่ได้ดื่มด้วยนะคะ

แต่เธอเนี่ยโดนปลาของใส่ศีรษะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามรูปคดี
แล้วก็วิงวอนทิ้งท้ายว่าอย่าเพิ่งตัดสินจากการฟังความข้างเดียวค่ะ